อันนั้นคือสิ่งที่ถูกต้องเล่นกันสนุกในงานวัด
แต่ถ้าสิ่งที่ได้เป็นเงินกลายเป็นการพนันขึ้นมาทันทีนะคะ
มีชาวบ้านนำคลิปป่าเป้าแฝงการพนันในงานวัด

นี่ก็เป็นภาพงานวัดนี่เป็นภาพปกตินี่แหละ

เป็นบรรยากาศงานป่าเป้ารางวัลภายในงานประจำปีที่วัดย่านตำบลคลองหนึ่งนะคะ
ในอำเภอกลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
คลิปนี้เขาเผยแพร่ออกมาโพสต์ขึ้นมาเพื่อร้องเรียนต่อสื่อมวลชน
บอกว่าภายในวัดนอกจากจะจัดให้มีคอนเสิร์ตนักร้องแล้วก็คณะลิเกชื่อดังแล้ว
ก็มีการจัดการละเล่นหลายอย่างต่างเหมือนงานวัดทั่วไป
เช่นปลาเป้าลูกโป่งเกมบิงโกยิงเป้า
ซึ่งแต่ละอย่างเขาบอกว่าแอบแฝงการพนันโดยเฉพาะการปาเป้า
จากเดิมลูกดอกสามลูกราคายี่สิบบาท
ปลาไป เป็นปกติสามลูกยี่สิบ

ก็คือเราดวงไม่ดีหรือฝีมือไม่ถึงอะไรก็ว่าไปนะคะ

ก็ถ้าเข้าก็จะได้รับตุ๊กตาหนึ่งตัวหรือว่าเป็น ของขวัญอย่างอื่นนะ อ่าแน่นอนฮะ

เขาบอกว่าคำว่าแบบพิเศษนี่คือ
ปลาถูกได้ตุ๊กตาหนึ่งตัวหรือเงินสองร้อยบาท

แสดงว่าถ้าได้เงินแบบนี้ถือว่าเป็นการพนันแล้วนะ

ให้เลือกเอาตุ๊กตาหรือเงิน
หรือจะเป็นปลาลูกดอกใส่แผงตัวเลข
ที่มีเลขผสมระหว่างเลขหกกับเลข

เป็นภาพที่เป็นแผงเป็นสีชมพูชมพูหกกับเก้า
ถ้าถูกเลขเก้าได้รับเหมือนกันเลย
ให้เลือกระหว่างตุ๊กตากับเงิน อ่าฮะ

นอกจากนี้ยังมีเกมหลายอย่างที่ใช้เงิน
แลกอุปกรณ์เพื่อมาใช้เป็นเดิมพัน

ซึ่งเจ้าของคลิปเพื่อนก็ได้หลงกล
เรื่องของเรื่องคือเขาหลงกล

หมดไปหลายพันบาทเหมือนกันเพื่อนกลุ่มนี้
คือธรรมดา ยี่สิบ บาทเราปลาก็แทบจะไม่ค่อยถูกอยู่แล้วนะ

แต่ว่าถ้าร้อยหนึ่งลองเสี่ยงดู

เขาก็เลยถ่ายคลิปไว้แล้วก็ร้องเรียนมานะคะ
จากการตรวจสอบภาพพบว่าเป็นภาพที่จัดขึ้นภายในวัดแห่งนี้จริงนะคะ

ส่งต่อหน่วยงานราชการให้รับผิดชอบต่อไป
คือเราไม่รู้หรอกว่าเจ้าของที่คิดเนี่ย

เขาไม่รู้ว่าเป็นการเล่นการพนันด้วยหรือเปล่า
หรือว่าเป็นการแค่คิดว่าเป็นการจูงใจ

คือเขาก็ให้เลือกนะระหว่างตุ๊กตากับเงิน
แต่มันเข้าข่ายการพนันเพราะว่ามีเงินเป็นสิ่งที่ตอบแทน